ใครจะไปคิดตัวแม่ในวงการบันเทิงอย่างพี่มดดำคชาภา

แล้วคืออะไรที่พี่แจ๊กกะลีนแอบกระซิบมาแบบดังว่า
มีผู้ชายหล่อมากมาหาพี่มดดำ
คุณผู้ชมแต่งตัวโอป้ามาเลยมาหาพี่มดดำ

นี่ไงคือสถานที่มันอะไรยังไงล่ะ
นึงนะเดี๋ยวจะได้บาปหรือได้บุญอะ ได้บุญได้บุญฟังก่อน
คือเราก็นึกว่าเออพรที่พี่มดดำเคยขอ
แล้วมึงไหว้ไปที่ไหนก็ขอขอเรื่องคู่

สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เลยเสกคนหล่อดนบันดาลมารอถึงประตูวัด

ว่าแล้วพี่แจ๊กกะลีนทำหน้าที่ดีมากซิป
ไม่รอช้าคว้าตัวพี่มดดำมาถามถ่ายไขความลับ
ปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นคุณผู้ชมโปรไฟล์ไม่ธรรมดา
เป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงสปลาวนี่นี่หล่อไหมหล่อ
แล้วคือจะบอกว่าเขาเคยไปขอพรที่บ่อพญานาคด้วยกัน
แล้วไปประมูลบิ๊กโปรเจกต์ทำเขื่อนที่นี่

อย่าเรียกว่าเศรษฐีเพราะนี่คือมหาเศรษฐี

แต่กาดอกจันทร์ไว้ตรงนี้ก่อนที่แมงเม้าจะกระพือปีกไปมากกว่านี้

คือจะบอกอย่างนี้เขาเป็นพี่น้องกัน

ยืนยันผ่านบันเทิงไทยรัฐมาว่า
ข่าวลือที่ว่ามดดำซุกชายหนุ่มไว้สปปลาว
ไม่ใช่เรื่องจริงด้วยจ้า

เราถ่ายลงติ๊กต๊อกไปแล้วคนถามเยอะมากเหมือนกัน

สรุปคือทำไมเขาเป็นใครอะไรอย่างนี้เท่าที่เราได้
เขาทำเขื่อนแล้วปกติเขาอยู่บนเขื่อนเลย

ไม่อ๋อหนูขาเราเราไปทับเขาขาเขาหักได้นะลูกตัวเขาเล็กเล็กลูก
หนูต้องส่องกระจกดูดูดูดูดูสังขารเราเนี่ยตัวใหญ่ขนาดนี้
เขาทำโรงงานเหมือนแบบทำเขื่อนปั่นไฟฟ้า

ทำธุรกิจออกมาจนแบบสำเร็จอะไรอย่างนี้
แม่พูดก็พูดนะแม่หมดนะ
ถ้าแม่ยืนยันการันตีมาว่าเป็นแค่พี่น้อง
เพราะฉะนั้นพวกหนูขอนะแม่นะ
แล้วนิสัยรวยดูมีความหวังดีเออนะเอาส่วนเคล็ดลับมูยังไงให้ได้
ปังเงินทองไหลมาเทมาขนาดนี้พี่มดดำพูดคำเดียว
เลยว่าเวลาไปทำบุญเนี่ยมันต้องสุขใจไปแบบ
ใจว่างเลยอย่ามานั่งคาดหวังเยอะว่าฉันต้องได้แบบนี้ต้องได้แบบนั้นทำที่ใจเราศรัทธารับรองกลับออกมา
สมปรารถนาทุกคนค่ะ
มดดำเชื่ออย่างว่าเวลาไปทำบุญอะ
เราจะต้องสุขใจอะ ถ้าสมมติไปตึงเป๊ะ ค่ะ
คือฉันต้องตื่นเวลานี้ฉันต้องใส่ชุดนี้สีนี้
เธอคิดว่าไงอะ มันเหนื่อยมันก็เหนื่อย ไง
ให้มันสบายใจได้แค่อย่าไปคาดหวังอะไรเลย

ค่อนข้างจะย้อนแย้งเวลาเราไปขอเราก็อยากได้ถูกไหม

ขอถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสักห้า
หก เจ็ด แปด เก้าใบ โอ้ยขอมากไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประตูตึ้ม